คุณผู้ชมครับจับตาเตือนภัยของเรายังคงเกาะติดเรื่องของความแปรปรวน

ตลอดทั้งวันในวันนี้ก็มีรายงานว่ามีฝนตกหลายจุดหลายพื้นที่
ทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติโดยเฉพาะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากตามมา
ส่วนในกรุงเทพมหานครเองแน่นอนครับเมื่อฝนตกลงมาทีไร
ปัญหาเดิมที่เจอกันก็คือน้ำรอระบาย
ส่งผลต่อการจราจรในหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
โดยถ้าหากเราตรวจสอบในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ในวันพรุ่งนี้ครับกรุงเทพมหานครของเรายังคงมีโอกาส

ช่วงเวลายังเป็นช่วงเวลาเดิมนะครับ
ก็คือช่วงเย็นเป็นต้นไปเพราะว่าช่วงเรียกเวลาดังกล่าวนั้น
รสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนจะแรงเป็นพิเศษ
มีการสะสมตัวของความชื้นเยอะ
จึงสามารถให้จะมีโอกาสกลายเป็นกลุ่มฝนได้เยอะเช่นเดียวกัน

ถนนหลายสายครับเป็นจุดที่เกิดน้ำท่วมขัง

ว่ามีจุดไหนบ้างที่เป็นจุดที่ควรที่จะหลีกเลี่ยง

จุดแรกนะครับก็คือบริเวณถนนวิภาวดีครับช่วงวิภาวดีซอยสาม

บริเวณหน้าโตชิบ้าเซ็นทรัลลาดพร้าว
จุดที่สองก็คือบริเวณถนนแจ้งวัฒนะ
บริเวณช่วงคลองปลาปลาศูนย์ราชการ
บริเวณช่วงวงเวียนราชพัฒน์พระนคร
จุดที่ สาม ก็คือถนนรามอินทาครับบริเวณรามอินทาซอย ห้า
จุดที่สี่ก็คือถนนสุวินทวงบริเวณนิมิตรใหม่ราชอุทิศ
จุดที่ห้าก็คือถนนเกษตรนวมินนะครับบริเวณคลองบางบัว
จุดที่ หก ก็คือทางหลวงหมายเลข
บริเวณช่วงคลองปากน้ำ
จุดที่เจ็ดนะครับถนนลำลูกกาครับบริเวณช่วงปากทางลำลูกกา
พื้นที่เหล่านี้แน่นอนนะครับถ้าหากเจอฝนตกหนัก
อาจจะต้องมีการหลีกเลี่ยงวางแผนการเดินทางให้ดีครับ
จากในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้ว
จุดอื่นยังคงต้องจับตาเรื่องของสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องครับ
เพราะว่าจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ถึงแม้ว่าในวันพรุ่งนี้สถานการณ์ฝนในเมือง
ของเราจะลดลงแต่ก็ยังคงมีโอกาส
กระจายตัวของฝนในพื้นที่นะครับที่บอกว่าลดลง
เพราะว่าอย่างนี้นะครับถ้าหากเราตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ปัจจัยสำคัญอย่างร่องฝนที่ก่อนหน้านี้
พาดผ่านหลายจุดหลายพื้นที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปไปจนถึงวันที่สามกันยายน
จะค่อยเลื่อนขึ้นไปอยู่เหนือประเทศไทยของเรานะครับ
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ฝนบริเวณทางตอนบนลดลง
แต่ก็ยังมีบางพื้นที่ที่อาจจะต้องระวังนะครับ
โดยถ้าหากเราคำนวณสถานการณ์ฝนสะสมตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
จุดที่ยังคงมีโอกาสการเกิดการกระจายตัวของฝนอยู่

แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่ามรสุมฤดูฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
จึงทำให้ทั้งฝั่งอันดามันตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่าง
แล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนบนนั้นยังคงมีโอกาสเจอฝนตลอดช่วงหลายพื้นที่
เป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินถล่มนะครับ
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในระยะนี้คงต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์

ทั้งหมดนี่คือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ